ส่วนเมื่อวานนี้นะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เขาก็มีการประชุมกันแล้วก็มีมติออกมา
ว่าจะมีการยกเว้นค่าธรรมเนียมทางหลวงพิเศษ
หมายเลขเจ็ดแล้วก็หมายเลขเก้าวันที่ยี่สิบ
แล้วก็ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ
เพื่อที่จะได้เป็นการอำนวยความสะดวก
ให้กับประชาชนที่จะไปร่วมพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิตรค่ะ
รวมถึงขยายวันไว้ทุกข์สำหรับ

จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ด้วยค่ะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี

กล่าวถึงความคืบหน้าการก่อสร้าง
พระเมรุมาตรจำลองงานพระราชพิธี

ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะว่า
กระทรวงมหาดไทยรายงานว่าในขณะนี้

ส่วนการจัดสร้างที่เผาดอกไม้จันท

เพราะว่าไม่สามารถเผาในวัดได้

รัฐบาลจะดูแลและอำนวยความสะดวก

คาดว่าจะมีคนเข้ามาเป็นจำนวนหลายแสนคนนะครับ
นอกนะที่ได้มีการทำพระเมรุมาตรจำลองไปด้วยแล้ว ก็ต้องให้เตรียมการรับสถานการณ์ ฝนด้วยนะครับ

จองสถานที่นั่งครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าใช่ไหม

นะแล้วก็คงต้องจัดเวรกันเองกัน
ช่วยกันดูแลใครจะไปเข้าห้องน้ำส้วมนี่ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างกันนะ
อย่าไปแข่งแย่งกันนะก็เคารพในสิทธิของแต่ละคนนะครับ
พันเอกหญิงทักษดาสังขจันทร์ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็แถลงนะคะว่า
ที่ประชุมครม.มีมติอนุมัติขยายเวลาการไว้ทุกข์ของข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และเจ้าหน้าที่รัฐ
จากเดิมวันที่ สิบสาม ตุลาคมก็ให้ขยายไปจนถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม
โดยให้สถานที่ราชการ รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานของรัฐ สถานศึกษาและสถานที่ทำการของรัฐ
ทั้งในและต่างประเทศ ลดธงลงครึ่งเสา จากเดิมวันที่ สิบสาม ตุลาคม ขยายไปจนถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมเช่นกัน
และให้เริ่มเก็บผ้าระบายป้ายส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยตามสถานที่ต่าง
จากเดิมคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ก็เป็นตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมค่ะ
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ระบุด้วยนะคะว่า
ที่ประชุมคอรมอลมีมติยกเว้นค่าธรรมเนียมการใช้ยานยนต์บนทางหลวงพิเศษ
หมายเลขเจ็ดสายกรุงเทพมหานครบ้านฉาง
ตอนกรุงเทพมหานครเมืองพัทยา รวมทางแยกไปบรรจบทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสิบสี่ บางวัว
ทางแยกเข้าชนบุรี ทางแยกเข้าท่าเรือแหลมชะบัง ทางแยกเข้าพัทยา
และทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าสายวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานค
รหรือว่าถนนกาญจนาพิเศษตอนบางปะอินถึงบางพลี
ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
ตามแผนอำนวยความสะดวกและรองรับการเดินทางของประชาชนในงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่วนกระทรวงคมนาคมก็ได้กำหนดจุดจอดรถ ห้า จุด
ในช่วงของงานพระราชพิธีนะครับที่ประชาชนไม่สามารถที่จะนำรถเข้ามาชั้นใน
ของใกล้กับงานพระราชพิธีได้นะครับ
ก็จุดจอดรถที่ให้ประชาชนจอดได้นะครับก็หนึ่งที่แยกอรุณอมรินทร์
สนามม้านางเลิ้ง สามแยกวิสุทธิกษัตริย์แล้วก็
บ้านมนังคศิลา แล้วก็ ห้า แยกเมอรี่คิงนะครับ
เดิมเป็นแยกปากคลองตลาดจุดจอดตรงนี้สามารถที่ต่อจอดแล้วก็ต่อเชื่อมกับรถของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ที่สำคัญคือเดินเข้ามานะครับ
นายกรัฐมนตรีมีความเป็นห่วงประชาชน
ว่าประชาชนที่ต้องเดินเข้ามาในรอบใน
ใกล้กับสถานที่ในการจัดพระราชพิธี

เปิดให้ประชาชนเข้ามาได้ตั้งแต่ตีห้าใช่ไหมครับ

สิ่งหนึ่งที่บอกประชาชนไปว่า
ถ้าออกไปแล้วอาจจะกลับเข้ามาไม่ได้
หรือว่าจะต้องมีการรันลำดับคนต่อไป

แล้วก็หลายคนอาจจะไม่กล้าลุกไปไหน
นายกรัฐมนตรีบอกว่าใช้วิธีอย่างนี้ก็ได้
ผลัดกันไปจัดเวรกันเอง

ก็แจ้งคนข้างนะครับ

ผลัดเวรกันเองได้นะครับ
สิ่งต่างอื่นก็จะให้หน่วยงานช่วยดูแล
อันนี้ก็คล้ายกับตอนที่เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพนะ

ทุกคนก็จะเหมือนจำกันได้นะคะ
เพราะบางท่านอาจจะไม่กล้าลุกเดินออกจากแถวของตัวท่านเองเลยด้วยซ้ำนะครับ